ก็มีวานหัวทุยเกยตื้นแล้วก็ตายค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากอาการป่วยค่ะ
นายสมพงศ์สักกลาดชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาเดินอยู่บนชายหาด
ก็ไปเจอวานหัวทุยเล็กเนี่ยเกยตื้นอยู่ที่บ้านหาดยาวในตำบลลิบงอำเภอกันตังค่ะ
รีบวิ่งเข้าไปดูเห็นว่ายังมีชีวิตอยู่ก็เรียกเพื่อนบ้านเกณฑ์กันมาเลยนะคะกว่าสิบคน
ไปช่วยลากวานตัวนี้ให้หันหัวลงทะเลหน่อยแต่ว่าวานเนี่ยไม่ยอมลงทะเลค่ะ
ชาวประมงพื้นบ้านเขาก็ช่วยกันลากกันอุตลุดเลยเพื่อจะเอามันลงทะเลให้ได้
ทำยังไงก็ไม่สามารถผลักดันให้วาฬว่ายน้ำออกทะเลได้ เลยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
สำนักบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่งที่เจ็ดรับทราบ
เจ้าหน้าที่รีบมาถึงเลยค่ะพอมาถึงก็ช่วยกันอยู่นานกว่าสองชั่วโมงนะคะ
ฝนก็ตกแต่ทำยังไงก็ไม่สามารถช่วยเจ้าวานตัวนี้ให้ลงทะเลได้
และลักษณะอาการของมันเนี่ยเหมือนไม่สบายค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเปลี่ยนแผนตัดสินใจนำวานขึ้นรถกระบะ
จะนำไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลชายฝั่งที่ตำบลไม้ฝาดในอำเภอสิเกา
พอไปถึงแล้วก็ช่วยกันฉีดน้ำเพื่อที่จะช่วยชีวิต
เจ้าหน้าที่เองก็เตรียมบ่อเพื่อปล่อยวานลงไป
อยู่ได้ประมาณแค่สิบนาทีค่ะวานก็ตาย
โดยวานเนี่ยขับถ่ายออกมาเป็นเลือดจำนวนมากเต็มพื้นถนนเลยนะคะ
โดยวานตัวนี้เจ้าหน้าที่วัดความยาวแล้วได้อยู่ที่ สาม เมตร
เส้นรอบตัว หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร น้ำหนัก สี่ร้อย กิโลกรัม
เจ้าหน้าที่เขาก็นำซากวานไปที่สถานีตำรวจภูทรสิเกา

ก่อนเคลื่อนย้ายไปผ่าพิสูจน์ที่ศูนย์ทรัพยากรชายฝั่งภูเก็ตค่ะ
วานหัวทุยเล็กแบบนี้เนี่ยมักจะพบได้ในทะเลเมืองไทย
ทางฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเลยนะคะ
แต่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยที่เจอวานหัวทุยเล็กในทะเลจังหวัดตรังค่ะ